เรายังคงติดตามเรื่องของราคาสินค้าต่างนะครับคุณผู้ชม
ประโยคที่ว่าแพงทั้งแผ่นดินจริงใช่ไหม

นี่ตอบเต็มปากเลยคุณผู้ชมจริงใช่ไหมคะ
แล้วถามต่ออะไรถูกบ้างเอาปากกามาวงยืมปากกาสองอันหน่อย
ผักกาดขาวเชียงใหม่ถูกมาก กิโลละหนึ่งบาทคุณผู้ชมนะคะ
สุดท้ายแล้วคือเกษตรกรคนที่ปลูกถึงขั้นต้องทำลายทิ้งแบบนี้ค่ะ
ขาดทุนตัดสินใจใช้เครื่องตัดย่าตัดทำลายทิ้งก่อนที่จะเน่าคาแปลงปลูกแล้วกลายเป็นแหล่งรวมของศัตรูพืช
เพราะถ้าเกิดว่าตัดขายก็คงไม่คุ้มราคาน้ำมันที่มันแพงเอ่ย
นี่เครื่องตัดแบบนี้ก็ต้องใช้น้ำมันถูกไหมคะขนส่งก็ต้องใช้น้ำมันตอนนี้ราคาน้ำมันมันขึ้นไปขายกิโลละบาทคุ้มไหม
ไม่คุ้ม เหนื่อยฟรีนี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะก็เลยต้องทำลายทิ้งแบบนี้นะคะส่วนสาเหตุที่ราคาตกต่ำผักกาดโลละบาทเองเหรอ
เกษตรกรบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจาก พืชผลทางจีนเนี่ยมันทะลักเข้ามา ตอนนี้มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากจีนมาสู่ลาวใช่ไหม
ก็เลยทำให้ตลาดพืชผลทางการเกษตรเนี่ยของจีนเนี่ยมันถูกกว่าไทยนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ชียงใหม่ทำยังไงล่ะส่วนหนึ่งเนี่ยคือตัดทำลายทิ้งอีกส่วนหนึ่งค่ะ
ต้องตัดขนผักกาดขาวจำนวนสามตันหรือ สามพัน กิโลกรัมจากดอยอะมา
ขายให้ประชาชนบริเวณตลาดนัดสินค้าเกษตรภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่
ขายราคากิโลกรัมละหนึ่งบาทถ้วน ขายแบบนี้ให้ฟรีเถอะค่ะ โอ้ถูกมากเลยนะเห็นใจจริงๆค่ะ เสียดาย
เรามีโอกาสไปคุยกับคุณเชิดศักดิ์แทร่เท่าอายุสามสิบปีนะคะ
เป็นเกษตรกรจากบ้านห้วยยืนม่อนยะที่แม่วางเชียงใหม่นั่นแหละบอกว่าโอ้โห
เห็นกันอยู่หลัดฮะคืออะไร
ก็สัปดาห์ที่แล้วผักกัดขาวยังกิโลกรัมละสิบบาทอยู่เลย
นี่ราคาจากต้นทางนะแล้วเราอะเราอะเวลาต้มซุกี้กินผักกาดขาวเนี่ย
เราซื้อกันเท่าไหร่คะปลายทางมันแพง

เพราะฉะนั้นแล้วค่ะทางศูนย์สินค้าเกษตรทางภาคเหนือ

แล้วก็นำมาขายต่อให้กับประชาชนในราคาถูกแบบนี้

คนเมืองอย่างเราหรือว่าหลายคนต้องเผชิญกับภาวะของแพง
ส่วนเกษตรกรเหนือ
ถูก ขายออกมาได้ถูกมาก แล้วเงินตรงกองกองมันอยู่ตรงไหน ถูก

คือเรื่องสินค้าเกษตรจีนทะลักเข้ามานี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา

เกษตรกรเดือดร้อนกันมากนะฮะแล้วรัฐบาลต้องแก้ทั้งระบบ

ถูกต้องนะฮะนำเข้ามาได้หมดเลย